ร้องได้ให้ล้าน

เธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
ใจยังคงร้องควรเช้าคำ
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ
นี้ด้วยน้ำตา

เพลงนี้ไม่ได้ร้องมากี่ปีแล้ว
ประมาณสิบ สิบสองปีได้มั้ง
ปีได้มาร้องอีกครั้งหนึ่งบนเวทีของเรารู้สึกยังไงบ้าง

ตื่นนะ ขอให้โชคดี นะคะ เกรงกลัวผิดนะคะ เอาละขอให้โชคดีกับคำเฉลยจากคุณป๋าค่ะ ค่ะ เกรง กลัวผิด ค่ะ
ครับเพลงที่สองครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทน้องเกลนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท น้องเกลร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
มากระแทกหูกระแทกใจเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะว่าร้องได้ในเพลงนี้รับราคาสองหมื่นบาท

จากหญิงทิติการนะครับเป็นเพลงที่สองของผู้แข่งขันของเรานะครับ

ถ้าร้องเพลงหน้าสำเร็จนะคะ
นั่นก็หมายความว่าเปลี่ยนตรงจุดที่เราฟอกไตที่คอมาเป็นที่แขนได้เลย
เพราะว่ายอดเงินที่จะต้องใช้เปลี่ยนคือสามหมื่นกว่าบาท
เพลงหน้าสี่หมื่นเปลี่ยนได้เลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ
ให้หยุดพักหายใจหายคอไปพักผ่อนก่อน
ดื่มดำกับความสำเร็จในสองเพลงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในครั้งหน้า

ร้องได้สองเพลงแล้วเก่งไหม
เก่งครับผม

ตั้งแต่แบอย่างนี้เลยล่ะ อยู่ด้วยกันมาไม่ได้

ก็เป็นผู้สูงอายุที่ดูแข็งแรงนะ

นะเป๊กยังแอบมองฟันพ่อใหญ่อยู่เลยอะฟันแข็งแรง
ครับก็อยากจะแข็งแรงต่อไปได้ช่วยเขา
ค่ะนะคะได้ช่วยลูกหลาน

ตอนนี้เหลนแล้วใช่ไหมฮะ ครับ ทำไมตาอยู่ได้ครับ ตอนนี้เหลนแล้วเดี๋ยวต้องโหลนแล้ว ต้องอยู่ให้ถึง ค่ะ
ให้บวชคนนี้ก่อน ครับ เอาล่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ
ใช่ครับก็ติดตามเชียร์น้องเกลคนนี้กันนะฮะในคราวหน้าในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
ค่ะจบรายการของเราค่ะพี่เอชยามิตรชัยรออยู่ค่ะกับรายการเกมต่อชีวิตเข้มข้นทุกวินาทีค่ะ
ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คุณเกลบอกว่าอยากเปลี่ยนสายที่คอมาไว้ที่แขนเพราะว่าอะไรคะคุณเกล
ที่คอมันเปื่อยมันใช้งานไม่ได้แล้วค่ะเส้น
ถ้าเราไม่ฟอกจะเกิดอะไรขึ้นกับเราคะ

ถ้าไตคนปกติจะทำงานหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ของหนูจะเหลือประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ขออนุญาตถามนะคุณเกลอันนี้อยู่ในขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
ขั้นสุดท้ายค่ะเขาก็บอกขั้นที่ห้าแล้ว

ก็เนี่ยพ่อเป็นแม่เป็นนี่เพิ่งมาเจอได้สักไม่กี่เดือน
รายจ่ายมันไม่ยุบยับไปหมดเลยเหรอคะคุณแม่
เงินผ้าออกออกมาหมดออกมาหมด
บางทีกับข้าวน้อยแม่กินสิบอกเออกินก่อน

หมดก็คือหมด
เป็นลูกที่ต้องดูแลพ่อแม่เป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกแล้วก็
หลานอีกหนึ่งคน วันนี้เจ็บไม่ได้ ป่วยไม่ได้เลย